เอาไปต่ออีกหนึ่งเรื่องครับมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งอายุสิบหกปีออกมาร้องศูนย์ดำรงธรรม
บอกว่าตัวเธอกับแม่นั้นถูกภูมิในการองค์กรองค์กรหนึ่งข่มขืนทั้งแม่และลูก
แม่นั้นตรอมใจแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
ขออนุญาตเป็นนามสมมุติแล้วกันน้องนางสาวเอนะฮะอายุสิบหกปี
เดินทางมากับยายเข้าไปที่ศูนย์ดำรงธรรม
ไปยื่นร้องเรียนขอความช่วยเหลือจากนายสุภเริก
น้อยสุวรรณประหลัดอาวุโสอำเภอเทพสถิตจังหวัดชายภูมิ
เนื่องจากว่าตัวแม่เธอกับตัวเธอเองเนี่ย
ถูกผู้อำนวยการองค์กรตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐแห่งหนึ่ง

จนสำเร็จความไคร้ทั้งแม่และลูก
น้องบอกว่าอยู่กับแม่สองคน
ในบ้านหลังเล็กหลังหนึ่งที่มันซุดโทรมแล้ว
ต่อมาผู้ก่อเหตุได้เข้าไปทำทีเป็นให้ความช่วยเหลือ
ก็มีการประสานหน่วยงานต่างเข้าไปช่วยเหลือ
จากนั้นผู้ก่อเหตุก็ทำตัวมาตีสนิทกับครอบครัวของเธอ

ก่อนจะฉวยโอกาสบังคับขืนใจทั้งตัวเธอแล้วก็แม่ของเธอ
ตัวเธอเนี่ยอยู่ไม่ได้หนีออกไปอยู่กับญาติที่ต่างจังหวัด
ส่วนแม่เนี่ยตรอมใจจนเสียชีวิตในเวลาต่อมา
มีการโทรศัพท์ไปเชิญพนักงานสอบสวนมารับทราบปัญหาด้วย แล้วก็แนะนำให้ไปดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ
ขั้นตอนเนื่องจากว่าผู้เสียหายยังคงเป็นเยาวชนอยู่อายุเพียงสิบหกปี
จำเป็นต้องให้สหวิชาชีพร่วมสอบสวนด้วย

ตอนของกฎหมายต่อไป ส่วนผู้ที่ถูกกล่าวหาจากข้อมูลเบื้องต้นเนี่ย
เป็นผู้ที่ชอบขันอาสาในการวิ่งเต้นช่วยเหลือชาวบ้าน
เดือดร้อนก็จะไปช่วยเหลือวิ่งเต้นให้หน่วยงานเข้าไปช่วยเหลือตรงนั้นตรงนี้
อะไรอย่างนี้นะฮะและก็มีการประสานกับสื่อมวลชนมาตลอด
เหมือนจะเป็นคนที่มีอำนาจระดับหนึ่งแหละนะฮะในส่วนของน้องคนนี้เนี่ยนะ
คนผอคนนี้ก็เข้าไปช่วยเหลือในการวิ่งเต้นสร้างบ้านให้
แล้วก็ทุกครั้งก็จะมีการพาแม่ของเธอไปเบิกถอนเงินจากบัญชีออกไปด้วย
มักจะอ้างว่าก็ตัวเขาเป็นคนวิ่งเต้นและประสานงานให้นะฮะ
แม่ลูกก็เลยถึงทำให้มีสิทธิ์ไปอยู่อาศัยเหมือนเป็นการทวงบุญคุณให้ประมาณนั้น
แล้วก็ใช้บุญคุณตรงนี้ก่อเหตุข่มขืนทั้งแม่และลูก
ทำตัวเป็นพ่อพระแต่จริงแล้วคือไม่ใช่
และเป็นผอองค์การในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ
แต่ตัวเองใช้อำนาจแบบนี้ไม่ถูกต้องต้องตรวจสอบแล้วก็ลงโทษอย่างเฉียบขาดด้วยนะครับ